ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สุภานีคชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิตตีแสกหน้า

ตีแสกหน้าทุกประเด็นวันนี้โปรยไป

สะเทือนใจเรื่องสะเทือนสังคม
เรื่องเขย่าวงการศรีกากีก็มี
แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกค่ะที่เราจะบอกคุณผู้ชมถึงข่าวดี
ข่าวดีที่ว่าก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เสื้อยืดชูวิตตีแสกหน้านี่นะคะให้ดูกันเต็ม
เป็นเสื้อยืดแล้วก็มีไทยเป็นเอกลักษณ์ของคุณชูวิทย์นี่แหละ

ด้านหลังก็พิเศษนี่มีสกรีนโลโก้ชุวิตตีแสกหน้า
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สวยเก๋ค่ะใส่ที่ไหนก็ใส่ไปยืดได้สบาย
แต่ว่าจะเป็นของคุณผู้ชมยังไงบอกไว้ก่อน
คือให้คุณผู้ชมนี่แหละส่งไลน์มาแสดงความคิดเห็นพูดคุย
ประเด็นข่าวที่คุณชุวิตตีแสกหน้าส่งกันเข้ามาล่ะค่ะแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญ
ติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่าน เราจะคัดเลือกข้อความที่แหมโดนใจถูกใจเหลือเกินนะคะ
ส่งเสื้อให้กับคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลย เราแจกทุกวันวันละสามรางวัลวันละสามตัวเนี่ยนะคะ
ก็บอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเป็นการบอกข่าวดีจะแจกจริงเนี่ยเริ่มหนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมตลอดทั้งเดือน
วันละสามตัว ทุกวัน ไม่ว่าจะส่งข้อความยังไงมาให้ถูกใจ มัน จะส่งยังไงให้ถูกใจ ใช่ค่ะแน่นอน
อันนี้สิ อ่าลองส่งมาดูแล้วกัน
แต่ไม่ใช่แค่นี้คุณผู้ชมยังมีเซอร์ไพรส์อีกยังไงติดตามชุวิตตีแสกหน้า
วันนี้เรื่องที่เราจะเริ่มคุยกันก็เป็นเรื่องในแวดวงศรีกากีเป็นเรื่องของตำรวจละค่ะ
ก็คือกระบวนการยุติธรรมนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
คุณนิวว่าสำคัญไหมในการที่จะปิดคดีดังปิดคดีที่ มีผู้คนสนใจเนี่ย
คือทางตำรวจเนี่ยย่อมอยากจะได้ผลงาน นะครับอยากจะปิดคดีเร็วๆคดีสะเทือนขวัญคดีต่างๆเนี่ยก็ส่งผลถึงผลงานตัวเอง ค่ะ แน่
ในกระบวนการยุติธรรมก็ถือว่าตำรวจเป็นต้นทานก็คือจะต้องไปจับนะครับและส่งฟ้องศาล

ก็อยากปิดคดีคุณนิวครับท่านผู้ชมครับตำรวจบางคนอยากปิดคดี
ไปปิดไปปิดมาปิดคดีด้วยปิดอนาคตตัวเองด้วย

ครับก็ยกตัวอย่างนะครับ
ของรายของพลตำรวจตรีลนพงศ์สายแก้ว
ท่านเป็นนายตำรวจชื่อดังนะในภาคใต้เติบโตมาเนี่ย
ก็จากพลตำรวจลักษณะของพลตำรวจเนี่ย
ก็ เรียนนิติศาสตร์แล้วก็ไปจบ นิติศาสตร์เสร็จ
ก็ไปสอบเข้านายร้ายอบรมได้
ก็เติบโตมานะจนก็ถึงยศนายพลเนี่ย
ไม่ใช่ง่ายนะครับต้องมีผลงานแน่นอน
คนสำคัญอีกคนนึงในกรุงเทพที่ใครหลายคนก็พบเห็นก็คือ
พลตำรวจตี หูดำ นะ ชื่ออะไร

แบบเดียวกันครับท่านก็เติบโตมาจากพลตำรวจ ค่ะ
พอเป็นพลตำรวจก็สามารถสร้างผลงานต่าง
พลตำรวจตีลนพงศ์สายแก้วก็เช่นกันครับ
เคยเป็นผู้การเติบโตมาในสายสืบสวน

ภาคแปดนี่ครอบคลุมถึงโอ้โหจังหวัดดังๆทั้งนั้นเลยคุณนิวภูเก็ตกระบี่นะครับ นครสุราษฎร์พังงาพังงาค่ะ
จนมาถึงชุมพรละนอง เรื่องของเรื่องมันก็มาเกิดที่ละนองนี่แหละครับ ค่ะ อืม
ที่ละนองมีคดีใหญ่คดีหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คดีนี้ก็คือ
นายเป็นสอบตบางริ้นนะครับจังหวัดละนองนะครับ ชื่อ หนึ่งคือนายเกษมถูกยิงตาย
ก็ปรากฏว่าในขณะนั้นก็ไปจับเอาบุคคลอยู่ประมาณสักสองสามคน
ผมจะเขียนไล่เลียงให้ฟังนะคดีนี้เป็นคดีสำคัญเพราะว่าคดีนี้ศาลฎีกา
รออ่านคำพิพากษาการขัดขวางก็คือพูดง่ายๆว่า
กระบวนการยุติธรรมของตำรวจเนี่ยนะครับมีการฟ้องร้องนะครับมีการต่อสู้
ก็คือในขณะนั้นเนี่ยเมื่อปีสี่ห้าเนี่ยมีนายนายเกษม
นะครับนายเกษม เป็นส
ครับเสียชีวิตฮะ ค่ะ ถูกยิงเสียชีวิตทางตำรวจเนี่ยก็พูดง่ายๆว่า
ก็ทาง ท่านรณพงศ์นี่แหละครับก็ไปจับนายวิโรธมา

ต บางลิ้นเหมือนกันนะครับจับนายวินัยนายวิโรธ
นะครับ ก็ ทำการขู่เข็นนะครับบีบบังคับแหมก็พูดง่ายๆว่าจะปิดคดีแหละนะครับ
ก็ให้นายวิโรธเนี่ยพูดง่ายว่าไปทรมานนายวิโรธ
ให้นายวิโรธเนี่ยโบ้ยนะครับว่านายกีธาเนี่ยเป็นผู้จ้างวานยิงนายเกษม

ทั้งสามคนนี้ สารภาพนะครับว่ายิงนายเกษม

การบีบบังคับก็คือใช้วิธีช็อตนะคะ
ช็อตนะครับก็มีวิธีการทรมานหลายอย่าง ค่ะ
คุณนิวครับเอาไฟฟ้าช็อตบ้างนะครับ
เอา ผ้าคุมหัว แล้วลุมซ้อมนะครับ
หรือแม้กระทั่งสมัยก่อนเนี่ยเอาไอ้สมุดโทรศัพท์หนาเนี่ยตบ
นะหัวลาดน้ำบ้างละอะไรต่างนะครับ
ซึ่งหลังเนี่ยผมก็ต้องเรียนก่อนนะครับวิธีการแบบนี้
ทางตำรวจเขาก็น้อยไปแล้ว นะครับอืม
แต่ในสมัยก่อนเนี่ยกระทำเพื่ออยากจะปิดคดี
ผู้ใหญ่จี้มาเฮ้ยเสร็จหรือยังจับได้หรือยัง
ทำไปทำมาก็ไปจับเอาซึ่งไม่รู้ว่าแพ้หรือเปล่า
ก็พูดง่ายว่าทั้งสามคนนี้ สู้กันนะ
ตั้งแต่ชั้นต้นสารชั้นต้นนะครับ
อุทธรณ์ ดีกานะครับ
ก็พูดง่ายว่าเชื่อไหมครับชั้นต้นยกครับ

ดีกาติดคุกครับตลอดชีวิตก็คือนายวิโรธ

ขณะนี้นายวิโรธเนี่ยจำคุกอยู่นะครับ
ในข้อหาฆ่านายเกษมตาย
นาย กีธารอดนายวินัยรอด นะครับ ค่ะ อา

ในขณะที่อุต้นยกอุทธรยกก็ไปฟ้องฮะ
ฟ้องลนพงศ์ ลนพงศ์ อนุชน เป็นนายตำรวจมือปราบฮะ
ลนพงศ์พลตำรวจตรีลนพงศ์
นะครับก็เพิ่งลาออกเดี๋ยวผมจะเล่าเรียงให้ฟังนะครับเอาไปทีละขั้นก่อน
อนุชนก็เป็นรองผู้การสืบภาคแปด
ลนพงศ์ขนาดขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการ ภาคแปด
ทั้งสองท่านนี้ได้ออกไปแล้ว ลาออกจากราชการไป คือ
ก็ฟ้องฮะฟ้องทั้งสองบวกกับตำรวจอีกสิบ

ไล่เลี้ยงมาตั้งแต่พันธุ์ตำรวจโทพันธุ์ตำรวจตี
ร้อยตำรวจเอกไล่เลียงลงมานะครับ
ฟ้องในข้อหานะครับทำร้ายร่างกาย
นะครับเป็นในกระบวนการยุติธรรม

กันแกล้งแล้วก็ทำให้ติดคุกนะครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายทรมานนะครับต่างนานานะครับ
อันนี้คือพูดง่ายว่าทั้งสามคนนี้ฟ้อง

อ่านไปเปิดจะนัดอ่านก็ไม่มา

ก็คือนักอ่านนะครับ
สารดีการนัดอ่านเมื่อเดือนมิถุนานะครับ

พอนัดอ่านกรกฎา

คือวิธีการเนี่ยก็คือการอ่านลับหลังท่านผู้ชมครับ
สารดีกาเนี่ยสารท่านนัดอ่าน

ต้องมาทุกคนครับพอไม่มาสารท่านก็ไม่อ่าน
ก็อาจจะอ้างว่าป่วยอ้างว่าติดกิจธุระอะไรต่างนะครับ
โดยที่มันเรื่องที่มันเรื่องสำคัญเช่นเป็นโรคกระเพาะเข้าโรงพยาบาล
เอา ใบลามาไปป่วยจากใบแพทย์มานะครับทีนี้ปรากฏว่าเวลานัดอ่านเนี่ย
ก็จะมีเทคติกแล้วครับจำเลยมีทั้งหมดสมมุติว่า สิบสี่
คนไม่ได้สมมุติเรื่องจริงสิบสี่คน
คนก็มี๑ใน๑๔ไม่มาสารก็ไม่ได้อ่านก็เลื่อน
เพื่อรอฮะรออะไรฮะรอสารอ่านรับหลัง
กรณีถ้าเป็นประโยชน์กับตัวเองก็มามอบตัว
สมมุติว่าสารยกตัวเองไม่ได้จำคุกก็มามอบตัว
ถูกสารปรับก็ยินดีให้ปรับ
ปรับจากการที่ประกันตัวมาก็ยินดี
ณสารดีกานัดอ่านคำพิพากษาที่ทั้งสามคนนี้ฟ้อง

รณพงศ์ก็ไม่มา

และสารก็ได้ออกหมายจับทั้งสองลาย

ก่อนที่จะออกหมายจับทั้งสองลายนี้
ก็ลาออกจากราชการเสียก่อน
เพราะว่าถ้ายังอยู่ในราชการมีหมายจับก็จะไปทำงานยังไง
ก็จะกลายเป็นว่าขาดราชการเกินกว่าสิบห้าวัน
ถูกไล่ออกงดบำเน็ตบำนานเบี้ยหวัดต่าง

พอลาออกก่อนที่จะมีหมายจับก็ยังได้บำเน็ตบำนานอยู่

ก็ยังได้บำเน็ตบำนานเบี้ยหวัดเงินเดือนอยู่นะครับ
เพราะว่าลาออกก่อน

เพราะถ้าออกหมายจับตัวเองก็ไปทำงานไม่ได้

ทีนี้ในขณะนี้เดือนตุลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดต่อไป
เบรกถัดไปว่าสารนัดอ่านอีกเมื่อไหร่
งั้นอดใจรอสักครู่เดียวกับเรื่องนี้
เรามาย้อนเบื้องลึกเบื้องหลังกันค่ะ
คดีที่ช่วงที่แล้วพูดคุยกันไปก็เป็นคดีเกี่ยวกับตำรวจแล้วก็เรื่องราวของกระบวนการตัดสิน
ขมวดให้อีกทีหนึ่ง คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เนี่ย
ก็มักจะมีการบีบบังคับเพื่อให้ผู้ต้องหาจำเลยสารภาพ
ก็เพื่อที่จะได้ปิดคดี เพื่อจะได้จบให้มันไว ค่ะ
กรณีของที่จังหวัดระนองนะครับเหตุการณ์เกิดมาเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
ปีสี่ห้าครับก็คือมีนายเกษมถูกยิงตาย
นะครับนายเกษมก็เป็นสอบตบางริ้นจังหวัดละนอง
ตำรวจจับนายวิโรธนายวินัยนายกรีธา นะครับ
สั่งฟ้องทั้งสามคนในข้อหาบงการฆ่านายเกษม
ผู้ที่จับก็คือรณพงศ์พลตำรวจตรีณขณะนี้ยศ
ลาออกจากราชการแล้วรณพงศ์และก็อนุชน
นายตำรวจมือปราบเสียงใครก็รู้จัก รู้จัก
ก็จับทั้งสามคนนั้นคือนายกีธานายวิโรธนายวินัยในข้อหาบงการฆ่านายเกษม
ก็ ชั้นต้น ก็ยก อุทธรณ์ก็ยกแต่ฎีกาเนี่ย ศาลลงนายวิโรจน์ หนึ่งคนในข้อหา ฆ่าบงการฆ่านายเกษม ขึ้นศาลกันไปค่ะ
แล้วก็จำคุกตลอดชีวิตส่วนนายวินัยกับนายกีธาสารยก
คดีเป็นอันสิ้นสุดเพราะว่าถึงดีกาแล้ว
นายวิโรธถูกจำตลอดชีวิต
ต่อมาในขณะนั้นทั้งสามคนก็ฟ้องกับตำรวจ
ว่าในข้อหาทรมาน บีบบังคับให้สารภาพ เบื้องลึกเบื้องหลัง
ไม่ได้ทำจริงไม่ได้ฆ่านายเกษมไม่ได้อะไรเลย
แต่ตำรวจมาบีบบังคับทำให้นายเกษมเนี่ยไปบัง

บังคับนายกีธาว่าเป็นคนบงการ

บังคับนายวินัยใช้ทรมานไฟฟ้าช็อตทั้งสามคน
ก็ฟ้องกับในตำรวจลนพงศ์อนุชน
และตำรวจอีกสิบสองคนไล่เลียงไปทั้งทีมล่ะครับ
ค่ะ ปรากฏว่าศาลชั้นต้น
ในขณะนั้นก็สารชั้นต้นก็ยก
แต่สารอุทธรณ์กลับคำพิพากษา
จำคุกรณพงศ์พลตำรวจตีรณพงศ์สายแก้ว
และ พันธุ์ตำรวจเอกอนุชน

ทั้งหมดคนละสิบห้าปี

ทีนี้ก็มาถึงดีกาล่ะครับ

นายเกษมเนี่ยจบแล้วถึงสิ้นสุดแล้ว
ดีการแล้วนายวิโรธถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต

แต่ในคดีที่ทั้งสามคนฟ้องตำรวจอุทธรณ์ลงสิบห้าปี

เมื่อดีกาสารนัดอ่านอนุชนก็ไม่มาเมื่อเดือนมิถุนายน
ต่อมาสารนัดเลื่อนไปเดือนกรกฎา
คุณรณพงศ์ก็ อ่าก็ไม่ รณพงศ์ก็ไม่มา
เลื่อนไปตุลานะครับ
รออ่านอยู่วันที่สิบเก้าสารนัดอ่าน
วันที่สิบแปดลนพงศ์ก็ชิงลาออก
เมื่อเดือนมิถุนาสารนัดอ่านอนุชนไม่มา

คนที่มีคดียิ่งเป็นข้าราชการแบบนี้
ลาออกขณะที่กำลังมีประเด็นแบบนี้ได้เหรอคะ?

ทีนี้ผู้บังคับบัญชาต้องทราบเสียก่อน
สารกำลังจะอ่านซึ่งเป็นคดีดังนะครับ

ทำให้ได้เงินเบี้ยหวัดบำเน็ตบำนานเต็มอยู่
ถ้าไปลาออกหลังจากสารออกหมายจับ

จะไปปรากฏตัวให้คนอื่นเห็นใครจะกล้าเซ็น

เพราะรู้ว่าสารนัดวันที่สิบเก้าตัวก็ไม่มาไปลาออกก่อน

นี่เป็นเทคติกและในขณะเดียวกัน
ก็รอเพื่อให้สารอ่านรับหลัง
ในกรณีเป็นคุณกับตัวเอง
ก็มามอบตัวถูกสารสั่งปรับ
เพราะว่าตัวเองไม่ถูกจำนี่ครับก็มามอบตัว
แต่ถ้าเกิดถูกจำก็จรลีหายทันที

นี่ก็คือกรณีของกระบวนการยุติธรรม
ปัญหามันอยู่ที่นายวิโรธเนี่ย
ติดคุกอยู่นะครับนายวิโรธติดคุกนะครับ
โดยกระบวนการที่ไม่ยุติธรรมหรือเปล่า
ถ้าสารดีการลงโทษลนพงศ์กับอนุชนจริง
ก็กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยถูกติดคุกก็ต้องลื้อฟื้นคดีสิครับ

เพราะสารลงดีกาตลอดชีวิตไปแล้ว
นี่ก็คือกระบวนการขัดแย้งกันของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งอยากจะจับซึ่งก็ไม่รู้ว่า
ที่จับมาเนี่ยเพราะบีบบังคับเขาหรือเปล่า
เพราะถ้าสารดีกาเห็นด้วยว่าบีบบังคับ
ลงโทษลนพงศ์กับอนุชนจริง ค่ะ

กลายเป็นว่านายวิโรธติดคุกอยู่เนี่ย

ก็กลายเป็นว่าต้องลื้อฟื้นคดีขึ้นมา

เพราะว่าการกระบวนการจับไม่ถูกต้อง
จี้ช็อตทรมานทำให้เขารับสารภาพ
นี่คือข้อขัดแย้งของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งหลายครั้งหลายคดีเนี่ย
คุณท่านผู้ชมครับก็เห็นอยู่นะฮะ
เพราะว่ามันเป็นการที่ต้องการที่จะจับ
เพื่อปิดคดีเพื่อให้สาชนได้เห็นว่าจบแล้ว
แต่ถึงเวลาจริงเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
บีบบังคับเขาไปจับเขาทรมาน

พอถึงเวลาที่จะอ่านคำพิพากษาจริงก็หายกันไปหมด
โอ้โหแบบนี้คนที่ไม่ได้ผิดจริง

สิครับว่านายวิโรธเนี่ยผิดจริงหรือเปล่า
เพราะนายวิโรธกับทั้งพวกเนี่ยไปฟ้องนะครับ
สารดีกาถ้าจะลงขึ้นมาถ้าลงสิบห้าปีแล้วยุ่งเลยนะครับ

ณพงศ์ก็ไม่มาอนุชนก็ไม่มานะครับ
เบี้ยบำเน็ตบำนานก็ได้เพราะลาออกก่อน
ค่ะอย่างนี้ยังไงคะ
อย่างนี้ก็ต้องรอล่ะครับรอว่าสารจะอ่านอย่างไร
ซึ่งถ้าไม่มาอีกในเที่ยวหน้าในเดือนตุลาคมสารดีการนัดอ่านก็ต้องอ่าน
แต่เป็นการอ่านลับหลัง สารก็ได้ออกหมายจับไปแล้วทั้งสองคน
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าท่านผู้ชมคงจะรู้ว่าลนพงศ์สายแก้วเนี่ย

ที่เรียกว่านครศรีธรรมราชโมเดลที่ไปจับไอ้คุก
นครที่เขาไปจับที่ไรก็เจอมือถือเจอยาเสพติด

จับกลุ่มคดีสำคัญสำคัญต่างมากมายในพื้นที่ภาคแปดนะครับ
โดยเฉพาะจะเป็นผู้นำในการไปจับ
นักโทษในเรือนจำขยายผลในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดมือถือ
มีชื่อเสียงโด่งดังในภาคแปดเติบโตอยู่ในภาค

ก็ถึงบอกแล้วครับว่าความเก่งเนี่ยมันต้องมาแลกครับ
เพราะในลักษณะนี้ในวงการตำรวจนี่
จริงถ้าเกิดเป็นพวกที่พูดง่ายว่าเป็นในร้อย
เติบโตมามียศมีโรงเรียน
อย่างรณพงศ์เนี่ยเขาเติบโตมาจากชั้นประทวน
ก็พร้อมที่จะเอาผลงานเข้าแลก
ซึ่งเรื่องต่างเหล่านี้ในวงในจริงเขาก็รู้กัน
ว่าคนที่จะเป็นมือใช้งานมือทำงานนะครับ
เพราะบางงานไม่สามารถจะเปิดเผยไม่น่าสามารถจะทำการ
ตามตัวบทกฎหมายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่ะ
นี่คือตัวอย่างที่ยกมาให้ท่านดูว่า
มีการจับผู้ต้องหานะครับลงโทษนะครับจนถึงดีการแล้วสิ้นสุดแล้ว
ปรากฏว่ามีการใช้กระบวนการได้ไม่ถูกต้อง

เพราะไอ้คนผิดเนี่ยมันถูกจำไปแล้วเนี่ย

อยากจะลื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาเพื่อให้มีความเป็นธรรม
เพราะว่าถูกจับไปเพราะว่าใช้กระบวนการที่ไม่ถูกต้อง
เราก็ต้องดูคำพิพากษาแล้วครับ
ว่าเดือนตุลานี้จะเป็นยังไงจะลงยังไง
ที่ผมนำมาพูดเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่า
มีความขัดแย้งกันของกระบวนการยุติธรรม
ตำรวจนั้นเป็นต้นทานของกระบวนการยุติธรรม
ถ้าไม่ให้ความเป็นธรรมแล้ว
มันก็เหมือนกับลำทานที่เลี้ยวคดภัยมาแล้วครับ
ทางท้ายเนี่ยก็บิดเบี้ยวไปหมด
ค่ะโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่ใช้เวลายาวนานเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ยังตามตัวผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ได้
แน่นอนเราต้องจับตาแล้วก็ตีแสกหน้ากันต่อเรื่องนี้
ว่าทิศทางที่คุณชุวิตวิเคราะห์เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ครับ
อีกเรื่องหนึ่งแหมมันก็สะเทือน ใจ สะเทือน ขวัญค่ะ ก็อยู่ ในความ สนใจนะครับ
อยู่ในความสนใจของประชาชนเช่นกันครับ
ก็คือในกรณีของ โรงเรียนผอโรงเรียนนะฮะก็

ค่ะ ก็พูดง่ายว่าไปอะไรนะพาลูกไปอายุเจ็ดขวบไปโรงเรียน

ฟุตบอลแล้วตัวเองไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงอายุสามสิบสามในพื้นที่จังหวัดตรัง
ปรากฏว่าเสียชีวิตลูกร้องไห้หาแม่ไม่เจอ
ก็ไปเจอว่าอยู่ในในห้องน้ำโรงเรียนบ้างหนองคล้านะ ตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง

ดังนั้นก็มีการสืบสวนสอบสวนเรียกพยานมาสอบปากคำนะครับ
ตรวจผลพิสูจน์ต่างใช้เวลาสามวันก็มีคนมามอบตัว
คาดว่าเกิดปัญหาขัดแย้งส่วนตัวในเชิงชู้สาว
และผู้ที่มามอบตัวเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมครับไม่ใช่ใครอื่นนะ
ผอโรงเรียนครับ
สะเทือนใจจริงวันผอ ผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนนั้นแหละครับโรงเรียนที่เด็กคนนั้นอยู่
ปรากฏว่าเป็นเรื่องของเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
นะฮะตำรวจก็ให้การอย่างนั้นนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีการมามอบตัวเสียก่อน

ก็จะเป็นข้อต่อสู้ให้ผู้ต้องสงสัยได้
ก็ต้องว่าตามพยานหลักฐานใครผิดใครถูกนะครับ
กระบวนการสอบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์

นวนคดีก็จะเอาผิดผู้ต้องหาได้หรือไม่ต้องเป็นไปตามกระบวนการ
คดีนี้ก็คือผู้คนก็ชักสงสัยแล้วครับมันทำไมถึงจะต้องฆ่ากัน
จะไปฆ่ากันที่ห้องน้ำปล่อยให้เด็กร้องไห้เดินหาแม่ตัวเองไม่เจอ
แล้วก็มีเรื่องชู้สาวกันหรือเปล่าเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีสามีแล้ว
สามีก็ไปทำงานอยู่ที่เกาะ นะฮะ ค่ะ

ทางพ่อแม่ผู้หญิงก็ยอมรับว่ามาใกล้ชิด
มีการติดต่อสื่อสารกันโทรศัพท์กัน
เดี๋ยวนี้มันจะรอดหรือมือถือก็มีติดต่อ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโทรหาใครนะครับ
กระบวนการอย่างนี้ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานซึ่งเป็นเรื่องปกติ
แต่ไม่ใช่ไปบีบไปเค้นไปใช้ไฟช็อตเขาใช่ไหม

เพราะว่าถ้าภายหลังเนี่ยไปร้องศาลบอกว่าใช้กระบวนการที่ไม่ชอบบีบบังคับให้เขาสารภาพ

เพราะเรื่องนี้แหละครับผมถึงบอกว่าที่ผมเล่าให้ฟัง

มันก็แน่นอนแล้วครับอย่างนี้มันลงโทษเขาได้
ค่ะคือถ้ามีหลักฐานประจักษ์พยานชัดเจนว่าผู้ต้องหาทำผิดเนี่ย
ก็เอาผิดแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการได้

แต่ถ้าหากว่าต้องการจะเร่งปิดคดีแล้ว

มันปิดอนาคตตัวเองด้วยนะ
จริงเนี่ยคือบางคนเนี่ยตำรวจบางคนผมก็เห็นใจนะ

ว่าจะต้องเอาผลงานมาแสดงเพื่อให้นายเห็นนะครับ
เติบโตขึ้นมาตามสายงานก็ไปสู้คนอื่นไม่ได้
ก็ต้องเอาลักษณะแบบนี้แหละครับ

ก็ผลงานอย่างนี้มันจะรับได้ไหมล่ะ
ไปใช้วิธีการแปลกไปใช้วิธีการทรมานไปใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง
ตามกระบวนการของกฎหมายนะครับอุ้มเขาไปซักซ้อม
และเสร็จแล้วปรากฏว่าพยานคนนี้เกิดไม่รู้เรื่องจริง
ก็บีบบังคับให้สารภาพก็ที่เขาเรียกว่าแพ้ไง
อาจจะมีให้เราได้ยินอยู่บ่อยนะคะเป็นเป็นเส้นทางของการทำคดี
เอานี้เรายกมาให้ดูกันในหลายกรณีในหลายคดีที่เกิดขึ้นนะคะ

มีเรื่องที่หนักอกหนักใจหลายเรื่อง
ช่วงหน้ามาคุยเรื่องของถนนหนทางกัน

ถนนไหนเขาทำไมถึงมีชื่อมาเป็นแบบนี้
ช่วงหน้าสักครู่เดียวในชูวิตตีแสกหน้าค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตี
คุณผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพมหานครก็อาจจะคุ้นเคยชื่อถนนทั่วๆไปถนนเส้นหลักๆพหลโยธินวิภาว
พูดถึงชื่อถนนสุธิสารวินิจฉัยเนี่ยนะคะมันก็จะมีซอยแยกใช่ไหมคะ ครับ
แต่ว่าซอยเนี่ยชื่ออินธรรมระ
ก็เป็นประเด็นคุณผู้ชมให้เปลี่ยนชื่อ
ผมจะเล่าให้ฟัง ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ถ้าเป็นคนเก่าแก่หรือติดตามประวัติศาสตร์เช่นผมเนี่ย
คือผมเป็นคนชอบประวัติศาสตร์
สมัยเด็กนี่ผมเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยร้อยได้ร้อยนะ นะครับ ว้าว
ถนนหนทางต่างไม่ว่ากรุงเทพต่างจังหวัดล่ะครับ
เขาก็จะตั้งชื่อถนนให้เป็นเกียรติประวัติ
ในสมัยโบร่ำโบราณก็จะเป็นเกียรติประวัติต่าง
ไม่ว่าจะเป็นถนนในกรุงเทพเนี่ยนะถนนจักรพงศ์ถนนหลานหลวงนะครับ
เจ้านายในสมัยก่อนก็จะจะตั้งชื่อถนนไว้

ให้คนระลึกถึงต่อมาภายหลังสองสี่
มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง

เพื่อให้เป็นประโยชน์กับผู้ที่เป็นนายช่างบ้างนะฮะ

ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าถนนงามวงวานเนี่ย
เป็นชื่อของนามสกุลนะฮะเป็นนามสกุลของนายช่าง
ที่สร้างถนนก็เป็นนายช่างเป็นกรมทางหลวง
ครับนะฮะหรือแม้กระทั่งถนนแจ้งวัฒนะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเป็นเกียรติกับนายชะลอแจ้งวัฒนะนายช่างฮะ
แขวงการทางกรุงเทพ
ถนนเพชรเกษมอย่างนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ
ว่าเป็นตั้งให้ชื่อตามชื่อหลวงเพชรเกษม
วิถีสวัสดิ์แถมเพชรเกษมอธิบดีกรมทางหลวงคนที่
นะฮะหรือยกตัวอย่างเช่นถนนติวานนท์นะฮะ
ก็ให้เป็นชื่อกับนายช่างกำกับเขตการทางกรุงเทพ
ก็คือขุนชิดชาญตรวจเห็นไหมครับ
เพราะฉะนั้นชื่อถนนต่างถ้าท่านผู้ชมถามผมว่าประหลโยธินล่ะ
ผลโยธินก็เป็นอนุสรณ์ให้กับพระยาพหลพลพยุหเสนาพจน์พหลโยธินฮะ
ถนนผลโยธินนี่ยาวนะครับยาวไปถึงแม่สายนะครับ
กรุงเทพไปถึงแม่สายหรือแม้กระทั่งถนนนี่แหมผมก็ชอบ
ถนนสุขุมวิทย์ครับ เป็น เกียรติแก่พระพิสารสุขุมวิท ค่ะ เป็น ชื่อใครคะค่ะ
ประสบพิสารสุขุมวิทย์อดีตอธิบดีกรมทางครับ
คือกรุงเทพเนี่ยตั้งแต่กรุงเทพไปถึงสมุทรปาการ
แล้วก็ไปถึงนู่นตราดนู่น
เพราะฉะนั้นถนนต่างเนี่ย
เขาตั้งให้เป็นเกียรติประวัติ

มีที่มาแตกต่างกันเป็นนามสกุลซะส่วนใหญ่ ใช่
แล้วก็เป็นชื่อของเจ้านายของผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยก่อน อ่า ถนนสีลมล่ะ อ่า
ถนนศรีลมถนนศรีลมก็คือตั้งมาแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ก็พูดง่ายว่าเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าถนนขวาง
ก็คือเป็นคันดินที่เกิดจากการขุดคลองเชื่อมคลองบางลักกับคลองถนนตรง
ก็กลายเป็นถนนขวางนะครับคนที่เป็นชาวต่างประเทศ
ที่อยู่ในบริเวณนั้นก็เอาเครื่องสีลมกลางหันมาตั้ง
คนก็เลยเห็นว่าเอ๊ะมันชื่ออย่างนี้เป็นชื่อศรีลม
หรือแม้ถนนนางเลิ้งคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมชื่อถนนนางเลิ้ง
เดิมมันชื่อถนนอีเลิ้งชื่อมันอาจจะไม่สุภาพ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นนางเลิ้งมีหลายชื่อครับ
ฉันชอบชื่อนี้มากเลยเห็นว่าเพิ่งเปลี่ยนไม่นาน ประดิษฐ์มนูธรรม ประเสริฐมนูกิจประดิษฐ์มนูธรรม ประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยเปลี่ยนไม่นานนี้เองนะ
ประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยก็มีการตั้งชื่อมานะฮะตั้งแต่ ก็สมัยท่าน นาย ผู้ว่าสมัครนะครับก็คือถนนเกษตรนวมินทร์เนี่ยมั้งใช่ไหมครับใช่ใช่ไหมฮะ
ก็ใช้ประดิษฐ์มนุธรรมก็มีคนขัดแย้งครับ
เพราะว่าใช้ชื่อถนนนี่เดี๋ยวใช้ชื่อนู้นชื่อนี้
ลับไปสลับมาประชาชนสับสน
นะครับก็เลยมีปัญหาที่ไม่กี่วันเนี่ย
นะครับในตระกูลอินธรรมระนะครับ
อินธรรมระเนี่ยก็เป็นชื่อซอยแถวสุธิศาลสะพานควายเนี่ยแหละครับ
ก็เดิมเนี่ยบริเวณนั้นนะฮะก็เป็นบริเวณที่เรียกว่า
ถนนประหลโยธินแยกสะพานควายนะครับ
เดิมตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะ ทะลุไปทางอีกฝั่งสุทธิสารไม่ได้นะครับ
ได้มาทางถนนประหลโยธิน ข้ามไปใกล้ๆกับตรงนั้น
ก็มีบ้านของนายมารุธบุญนาค
นายมารุธบุญนาคก็มีพ่อก็คือพระสุธิสารวินิจฉัย

ก็สามารถจะทะลุนะครับ
ไปที่สะพานควาย
ข้ามไปถนนรัชดา
ก็คือจากพหนโยธิน
ตัดมาจนไปถึงรัชดานู่นเลย
ใช่ครับนะครับทีนี้ปัญหามันก็อยู่ที่ว่า
ถนนสุธิศาลเนี่ยเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย
ก็ครอบคลุมไปถึงถนนที่มีซอยชื่อซอยอินธรรมระ
อินธรรมระก็มีที่มาของชื่อนี้ด้วย
คือในบริเวณนั้นเดิมเป็นที่จัดสรรของตำรวจครับ
โดยพลตำรวจโทโต๊ะอินธรรมระเป็นหัวหน้ากองของกรมตำรวจนะครับ
ก็ไปจัดสรรที่ดินบริเวณนั้นแบ่งให้กับนายตำรวจที่เกษียณ
คนที่เป็นตำรวจแน่นอนครับก็อยากจะไปผ่อนล่ะครับ
ผ่อนกับพลตำรวจโทโต๊ะเพื่อจะได้ที่แปลงต่างเอามาปลูกบ้าน
ก็จะได้เห็นได้ว่าโจรผู้ร้ายแถวสุธิศานี่ไม่กล้าขึ้นหรอกครับ
เพราะแถบนั้นบ้านตำรวจเยอะครับ จริงค่ะ

ในซอยนี้นะคะเป็นซอยเรียกว่าอบอุ่นนะคะ
ครับทีนี้ปรากฏว่าเอ๊ะตั้งไปตั้งมามีแต่ซอยอินธรรมระ
ไม่มีถนนอินธรรมระทั้งลูกหลานเนี่ยของพลตำรวจโทโต๊ะอินธรรมระ
โดยนายกิจสดาอินธรรมรักษ์ก็ไปฟ้องแหละครับศาลปกครองว่าเอ๊ะ
จะไปตั้งชื่อสุธิศาลยาวตลอดได้ยังไง

เมื่อมีซอยอินธรรมระแล้วทำไมไม่มีถนนอินธรรมระ นะครับ
ก็ปรากฏไปฟ้องสารปกครองก็ยก
แต่สารปกครองกลางก็สั่งให้กอทมเปลี่ยนชื่อคือชนะ
ผู้ฟ้องเนี่ยก็คือชนะว่าต้องเปลี่ยนชื่อให้เป็นถนนอินธรรมระ
ก็เกิดให้กอทมจะต้องจัดการเปลี่ยนแปลงทางฝ่าย ญาตินะครับเป็นรุ่นหลานแล้วล่ะ
ครับของพระสุนิสารวินิจฉัยก็มาลองว่าตรงบริเวณนี้จริงเนี่ย มันไม่ใช่หรอก
มันเป็นถนนสุธิศาลไปทั้งหมดนะครับก็มีการร้องกันไปร้องมา
เพราะสมัยที่พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นอธิบดีกรมตำรวจขณะนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็ได้ตั้ง ได้ขอ บริจาคที่ดินนะครับขอซื้อที่ดินบางส่วนนะครับ
เพื่อเป็นทางออกสู่ประหลโยธินนะโดยตกลง
ให้เป็นที่สาธารณะสู่ออกถนนประหลโยธิน
โดยใช้ชื่อว่าถนนสุธิสารวินิจฉัยเพื่อเป็นอนุสร
ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่พหลโยธินไปถึงสะพานควายตอนต้น
ครับอย่างไรก็ดีในเวลาต่อมากรุงเทพมหานครได้ติดป้ายถนน
ชื่อถนนสุธิสารวินิจฉัยโดยไม่ได้ใช้ชื่อถนนอินธรรมระ
ในซอยแยกต่างๆหลายซอยนะฮะมีก็

ค่ะ นะฮะกทมก็คงต้องจับทำชื่อถนนใหม่ นะครับ อืม

ทีนี้มันจะเป็นยังไงล่ะครับว่า
เรื่องนี้มันคงจะไม่จบกันง่าย

ผมเองก็เคยทำกระทั่งป้อมตำรวจ
ผู้คนที่ทำถนนทำคุณสาธารณประโยชน์ต่าง
ก็อยากจะได้ชื่อเป็นอนุสร ใช่ค่ะ
เพื่อให้เป็นที่ละลึกถึงคนบ้านนอกต่างจังหวัด
เขาสร้างสาราพักทางคุณนิวเห็นไหมครับ

หลังก็เป็นพวกนักการเมืองที่ไปเอางบจากหลวง

ถ้าเป็นชื่อตัวเองเป็นที่ตัวเองเนี่ยไปบริจาคก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ
แต่ว่าไปใช้งบหลวงนะครับแล้วไปใส่ชื่อตัวเอง

ในกรณีของถนนสุธิศาลวินิจฉัย
ซึ่งเป็นต้นตระกูลของนายมารุธบุญนาคนะครับ
ก็แถบนั้นนะฮะจะเห็นบ้านสุธิสารวินิจฉัยใหญ่โต
บ้านของตกตระกูลของท่านมารุธบุญนาคนี่แหละ
ครับ ก็ใช้ชื่อสุธิศาลก็มันยาวไปโดยตลอดก็มาติดตรง

อินธรรมระเนี่ยมันเป็นของต้นตระกูลเขานะ พลตำรวจอืม
โตะอินธรรมระนะเพราะฉะนั้นต้องใช้ชื่อถนนอินธรรมระ
กอทมคงจะเกาหัวล่ะครับ
ไปรษณีย์เองนะคะ โดยปกติเขาทำอย่างนี้ครับ
เขาก็ใช้ชื่อเก่าแล้ววงเล็บชื่อใหม่เข้าไป

เพื่อให้คนเนี่ยก็พอนานไปคนก็จะจำได้แล้วครับ
เรื่องพวกนี้มันก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบแหมติดใจ
เหมือนถนนอโศกแล้วก็มาเป็นอโศกมนตรีเพิ่มเข้ามา
ก็หลายชื่อครับมีชื่อถนนจรรย์สนิทวงศ์แต่ก่อน

เรียกได้ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมีผลดี
คือถามว่ามีผลดีไม่มีผลดีผมว่ามันไม่ได้สำคัญตรงนั้น
แต่ว่ามีการเปลี่ยนเพื่อเป็นอนุสรระลึกถึงคนที่ทำถนนนี้มา
ตระกูลที่เขาบริจาคที่ดินนี้มานะครับตัวนี้แหละครับที่เขาติดใจ
ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นที่ระลึกถือว่าเป็นอนุสรณ์ให้กับคนที่ ทำคุณประโยชน์นะครับ ค่ะ
ก็เป็นแง่มุมนะคะทั้งในแง่ของประชาชนคนใช้ถนน
แล้วก็แง่มุมของครอบครัวผู้ที่เสียส
แต่ว่าวันนี้เราได้ข้อมูลความรู้